อยู่ในวงการตั้งแต่อายุสิบสามแล้วก็อยู่มาละยี่สิบปีแล้ว
แต่ว่ายังมีความน่ารักสดใสเหมือนย้อนวัยไปเหมือนตอนนั้นอยู่เลยนะคะ
ก็เลยฝากถามฝากความคิดถึงไปถึงสมาชิกวงอย่างพี่แก้วนะคะ
ไปอยู่ที่อเมริกาตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปอัปเดตกับน้ำหวานกันหน่อยค่ะ
พอแก้วอยู่อเมริกาใช่ไหมเขาก็จะออกกำลัง
เรื่องเพลงน่าจะไม่มีค่ะพี่แจ๊คก็ช่วงนี้เป็นคอนเสิร์ตไปแล้วกัน
เพราะปีนี้ก็ยี่สิบปีพิธีกรคืองานหลักของตอนนี้นักแสดงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็น ยี่สิบ ปีที่ได้รับประสบการณ์

อัปเดตเรื่องคนอื่นแล้วก็อัปเดตเรื่องหัวใจตัวเองนิดนึงนะคะ
เรื่องหัวใจของน้ำหวานเธอบอกว่าตอนนี้เธอก็มีแฟนแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่ขอเปิดตัวแล้วกันแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ถ้าใครจะมองว่าเธอเนี่ยเป็นขวัญใจของแบบสาวหล่อไปแล้ว
หวานเป็นคนที่ไม่ค่อยหวือหวานในเรื่องในเรื่องความรักอยู่แล้ว
ที่พี่แจ๊คทราบใช่ไหมก็จะเป็นคนเรื่อยอยู่แล้วค่ะ
มีคนที่คุยมีคนที่ดูแลกันอยู่แต่ว่าเรื่องแต่งงานก็คงยังไม่มีเร็วนี้ค่ะของซาซ่า
ก็ตั้งแต่เข้าวงการจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นขวัญใจสาวหล่ออยู่รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะเพราะว่าจริงการเป็นการที่เราได้เป็นขวัญใจของใครก็ตามรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจ
ส่วนใหญ่ถ้ามาก็มาขอถ่ายรูปมาอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ได้มีใครแบบว่าอยากจะมาจีบมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เอาว่าจะเป็นเพศไหนนะคุณมีความรักมันก็ดีอยู่แล้วนะคะมีความรักดีกว่ามีคนเกลียดนะคะ
ถูกต้องที่สุดนะคะวันนี้ต้องขอไปรักกันก่อนแล้วค่ะกับเชอรี่นะจ๊ะ